คนไหนมีพี่น้องมาบอกกันหน่อยว่าที่บ้านเนี่ยเถียงกันเรื่องอะไร
อืม บ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมมีรถอีแตนนะ ไว้ขนมันสำปะหลัง ค่ะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วก็เกี่ยงกันเกี่ยงกันเติมน้ำมัน นี่ไง
จนวันหนึ่งน้องชายเลือดร้อนเหลือเกิน ชักปืนยิงพี่เลยครับ ค่ะ
พี่แท้เนี่ยเสียชีวิตเลยอะ โอ้โหคุณผู้ชมในบ้านเลยนะ
หน้าตู้เย็นเลย คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ

ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ครับอยู่ในอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
ชื่อพี่เด่นชัยอายุสี่สิบเอ็ดปีโดนโอ้โหยิงเข้าลำคอขวา
แล้วก็หัวเขาแตกด้วยนะมีรอยฟกช้ำที่หน้าอกด้วย
นอนตายอยู่ในบ้านเลย รอบรอบบ้านไปตรวจสอบดู
เจอปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ถูกทิ้งไว้ในพงหญ้า
รับห่างจากตัวบ้านประมาณสิบเมตร แม่ของผู้ตายเนี่ย
ชื่อว่าแม่จันหอมอายุหกสิบสี่เล่าให้ฟังว่าอ๋อ นั่นน่ะ
ลูกคนโตแม่เอง โอ้โหเด่นชัยนะลูกคนโตแม่
แล้วคนยิงก็ลูกคนรองชื่อภัยทูลอายุสามสิบห้าปี
ตอนเกิดเหตุแม่อาบน้ำอยู่ ได้ยินลูกอะนะ
ก็คือภัยทูลกับเด่นชัยมันทะเลาะกันเถียงกันเรื่องเติมน้ำมัน
อีแตน ไม่มีใครยอมไปเติมสักทีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อ่า จากนั้นแม่ได้ยินเสียงปืนปั้ง รีบวิ่งออกมาดูครับ
มาเจอว่าไพทูลลูกคนรองเนี่ย วิ่งสวนลงไปวิ่งสวนลงไป
แล้วก็มาเห็นลูกคนโตก็คือเด่นชัยนอนเสียชีวิตอยู่แล้ว
แม่ก็ยอมรับนะว่าไอ้ลูกสองคนนี้มันทะเลาะกันบ่อย
เมื่อวานนี้ครับสี่กันยายนตำรวจจับตัว
น้องคนรองก็คือภัยทูลเนี่ยมาได้แล้ว
หลังหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าท้ายหมู่บ้าน
ภัยทูลอ้างว่าที่บ้านเนี่ยมีอีแตนไว้รับจ้างขนมันสำปะหลัง

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ร่วมกันนะพี่น้องใช้ร่วมกัน
แต่ตนเองเนี่ยตนเนี่ยกับพี่ก็คือพี่เด่นชัยเนี่ยนะ

คืนวันเกิดเหตุพี่เด่นชัยเมามา
แล้วก็มาต่อว่าผมเรื่องไม่เติมน้ำมันรถอีแตนอีก
พอต่อว่าเสร็จก็แยกย้ายกันไป
ตอนนั้นผมเองอะนะหยิบปืนมาเลย
ไม่ได้จะไปยิงพี่เด่นชัยนะจะไปหาของป่า
แล้วจู่พี่เด่นชัยเมามา
ทำท่าจะ ยื้อแย่งกันอะยื้อแย่งปืนจากผมไป

สุดท้ายปืนมันลั่นลั่นใส่พี่

ผมกลัวดิตกใจหนีหลบในป่าเลย
มึงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันที่แรกมันกอผมอะจะเอามายิง อะแล้วพอแย่งไม่ได้แล้วระยะทางระหว่าง
ก็ไปนั่งทานข้าวต่อ แล้ว

ฟังภัยทูลแล้วเชื่อสิ่งที่เขาพูดไหม

เนื่องจากว่าคนตายเนี่ยคุณผู้ชมพี่เด่นชัยอะ เขาไม่ได้มีแค่รอยโดนยิงไงแต่ว่ามีแผลแตกที่หัว
ตำรวจก็เลยคุมตัวภัยทูลไปสอบสวนเพิ่ม
แต่เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอดูพยานหลักฐานนะครับ